เป็นเกมที่สนุกแล้วก็สูสีมากนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซีย
สู้กันแบบสูสีแถมยังมีประเด็นมากมายให้ได้พูดถึงอีกด้วย
สำหรับเกมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับไปติดตามเกมเมื่อวาน
รวมไปถึงความพร้อมของทีมชาติไทยที่จะเจอกับพม่าในวันนี้ครับ
เป็นเกมแห่งคุณภาพในการต่อสู้นะครับ
รูปแบบการเข้าทำเนี่ยคงไม่เท่ากับเกมในยุโรป
แต่ว่าถ้าวิ่งสู้ฟัดเนี่ยโอ้โหแลกกันมาต่อมานี่ใช้ได้เลย
ใครที่ชอบเกมเร็วแล้วก็บทกันสนุกในเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับ
เพราะว่าเวียดนามนั้นบดจริงเพราะว่าโจทย์ของพวกเขาต้องการหนึ่งประตู
เพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบให้ได้เพราะเกมแรกบุกไปแพ้อินโดนีเซียมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับครับ
ก็ลุยมาก่อนนะครับคือถ้าเกิดขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วรักษาสกอร์ได้เนี่ยเวียดนามเข้า
ครึ่งหลังนะครับอินโดนีเซียมาได้ประตูขึ้นนำจากความผิดพลาดของกองหลังของเวียดนาม
แต่ว่าพวกเขาก็สู้สู้เต็มที่ ช่วงท้ายเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอนะครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ วูวันตันยิงระยะประมาณสิบแปดหลาเข้าไป
แล้วก็ในช่วงทดทดสามนาทีคือครบเก้าสิบนาทีแล้วแล้วทดอีกห้า
แต่นาทีที่สามของการทดได้ประตูขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
สนามแทบแตกเลยนะครับ พอเสมอเนี่ยมันจบเก้าสิบนาทีพวกเขายังมีลุ้นต่อ
เพราะสกอร์รวมมันเท่ากันสามต่อสามต่อสามไง ครับ
ครับ กองหลังที่มาเป็นประตูแทนเจินเหงียนมันเพราะว่าเปลี่ยนผู้เล่นไปหมดแล้วใช่ คือลูกนี้ก็ต้องเป็นลูกโทษจริงๆแหละแต่ประตูจำเป็นของพวกเขาก็จำเป็นต้องต้องต้องทำฟาวล์ แล้วพอโดนจุดโทษก็โดนยิงเข้าไปไม่มีเหลือนะครับ ครับ
ทำให้อินโดนีเซียนั้นตามตีเสมอในสกอร์นี้เป็น สอง ประตูต่อ สอง ก็ขึ้นนำในสกอร์รวม
มาถึงตรงนี้เวียดนามต้องการสองประตูเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้
แต่สุดท้ายในช่วงต่อเวลาพิเศษพวกเขาทำไม่ได้ครับ
ก็สรุปนะครับเป็นอินโดนีเซียครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ
เกมนี้เสมอกันสองต่อสองนะครับ
อินโดก็ไปรอนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ดังนั้นอีกหนึ่งทีม ไทยหรือพม่านะครับติดตามวันนี้ได้
ไทยก็ได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าเกมแรกบุกไปชนะมา
สองศูนย์อย่างน้อยตุนอเวโกไว้สองลูกนะครับประตูทีมเยือนการซ้อม
ครั้งสุดท้ายเมื่อวานนะครับก็ทบทวนในเรื่องของระบบแท็กติกทั้งหมด
สองแนวรับแยกซ้อม สู่พนักสำรองของสนามนะครับ
มีสีสันเพราะว่ามีการปรับปรุงใหม่เพื่อต้อนรับการมาเล่นในบ้านของไทยครั้งนี้นะครับ
หลังการซ้อมพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกนะครับว่าจะเปิดเกมเต็มที่
ย้ำอีกครั้งนะครับต้องการเก็บชัยชนะเพื่อให้แฟนๆที่เข้ามาเชียร์สนามนั้นได้ดูเกมที่เป็นคุณภาพครับ
ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุก ผมคิดว่าคนที่เข้ามาชมมาเชียร์ น้องๆนักฟุตบอลทีมชาติตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมาเล่นในราชมังคลาเนี่ย ก็น่าจะสนุกอยู่แล้วนะครับ
ไปดูฝากฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับคู่แข่งของไทยพม่าครับก็ลงซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานเช่นกันนะครับ
นำทีมมาโดยเกอร์ซีเซ่กุนซือชาวเยอรมันนะครับก็ไม่ได้ให้มีการสัมภาษณ์แต่อย่างใดหลังจากจบการฝึกซ้อมนะครับ
เกมในวันนี้ครับมาดูผู้เล่นของทีมชาติไทยกันหน่อยว่าใครจะลงสนามนะครับนี่เป็นการคาดการณ์รวมไปถึงระบบการเล่นนะครับ
ก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเนี่ยก็น่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์เหมือนเดิมนะครับกองหลัง สาม คนประกอบไปด้วยอดิศรพรหมรักษ์ธนบุญเกษารัตน์และกรวิทนามวิเศษนะครับ
ทางด้านเจ้าปุ๋ย ก็เป็นคู่ชุดแชมป์นะครับแชมป์เก่าปี สองพันสิบสี่ นะครับ
ก็น่าจะน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นผังตามนี้นะครับ
แต่ว่าสหรัฐเนี่ยจริงเป็นหนึ่งในคนที่มีใบเหลืองสะสมอยู่นะ
แต่ว่ายังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจากการคาดการณ์ ส่วนชะปุยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงเท่าไหร่
ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปกเก้าอนันต์ที่จะมาเล่นตำแหน่งนี้นะครับ
ก็เป็นโอกาสของชะปุ๋ยได้พิสูจน์ตัวเองส่วน
กลางตัวลุกนะครับก็จะเป็นชนะทิพย์สงกระสิน
เกมนี้น่าจะใช้เป็นคู่หน้าแต่จะมีการยืนเป็นหน้าเป้าสลับกับหน้าต่ำ
นั่นก็คือเกิกฤทธวีการอาจจะได้ยินเป็นหน้าเป้าเหมือนในเกมที่แล้ว
แล้วก็ให้ธิรสินแดงดาถอยลงมาเป็นหน้าต่ำเพื่อให้มีพื้นที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ติดตามกันได้นะครับเกมระหว่างไทยกับพม่านะครับ สิบเก้านาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ใครที่มีบัตรแล้วก็เดินทางไปชมไปเชียร์กันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เหนือจากการเชียร์ผ่านหน้าจอแล้วนะครับในการดูฟุตบอล
คุณก็สามารถส่งกำลังใจนะครับขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีได้ครับ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโดยการส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ให้กำลังใจทีมช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบแปดธันวาคมนี้ใครที่ยังไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับ
แอดช้างศึกนะครับตามที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ

ง่ายครับไป กดตรงไอคอนสติ๊กเกอร์
มันจะมีที่เขียนว่าฟรีอยู่เนี่ยของฟรีของดีเลยแหละ

กดปุ๊บก็ขึ้นเลยครับแล้วก็คุณผู้ชมรีบไปโหลดกันนะครับ
เพราะว่าสามารถร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐ